ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนี่แหละฮะ

น้องตกสระว่ายน้ำเสียชีวิตครับ

นี่คือสระว่ายน้ำในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
นี่คือน้องพีชน้องพีชเด็กพิเศษอายุห้าขวบนี่แหละครับ
น้องก้าวลงไปในสระนะฮะ
เดินอยู่แล้วก็ก้าวพลาดลงไปตกลงไปในสระครับ
สระนี้ลึกหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตร

คนขับรถของโรงเรียนมาเจอแล้วรีบพาส่งโรงพยาบาลนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับช่วงสักแปดโมงสี่สิบของเมื่อวานนี้
ผู้สื่อข่าวนะครับไปที่บ้านของน้องพีช
อยู่ที่ตะบนหินตั้งอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นนี่แหละครับ
ญาติญาติอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจครับ
เฉพาะนางลำดวนอายุเจ็ดสิบย่าของน้องพีชร้องไห้กันอยู่นะครับ
ก็ไปเก็บเสื้อผ้าสิ่งของของเล่น
คือคุณย่าเนี่ยเล่าบอกว่าแม่ของน้องกับพ่อของน้องทำงานอยู่กรุงเทพ
ส่วนพีชอยู่กับญาติที่ขอนแก่น
วันเกิดเหตุโรงเรียนก็โทรมาบอกว่า
พีชจะตกสระน้ำนะแล้วส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยน้องเสียชีวิต
คุณย่าบอกช็อกแล้วก็เสียใจมาก
เย็นวันเดียวกันครับนายชาญชัยสอนศรีวิชัย

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ก็ไปพูดคุยกับผู้บริหารโรงเรียน
ซึ่งท่านผู้บริหารของโรงเรียนนะครับคุณสโลชิน สุวิสุทธ์นะครับ
เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้เสียใจมาก
เสียใจมากขอน้องรับความผิดพลาด
โรงเรียนเปิดมา หกสิบหก ปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
วันเกิดเหตุครูประจำชั้นไปเข้าเวรที่ประตูทางเข้า
แล้วเห็นน้องพีชมาเรียนหนังสือตามปกติ
ก็ไม่รู้ว่าน้องพีชเนี่ยไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนแต่ไปที่สระน้ำ
ประกอบกับเป็นวันสอบด้วยนะครับ
ก็จริงจะไม่มีการใช้สระหรอกปิดล็อกประตูแล้ว
ส่วนครูที่อยู่ดูแลสระน้ำก็ไปทำหน้าที่คุมสอบแทนวันนั้นนะครับ
แล้วตรงสระเนี่ยประกอบกับอยู่ในระหว่างซ่อมรั้วด้วย
คุณผู้ชมคือจะเปลี่ยนจากไม้แล้วเป็นสังกษีนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่คาดคิดจริงนะครับ
ว่าจะมีนักเรียนเล็ดลอดสายตาของคุณครูนะครับ
อย่างไรโรงเรียนจะเยียวยาครอบครัวในทุกกรณีครับ
เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ
โดยปกติจะมีสองคนทำความสะอาดเพราะสระเพราะสระเนี่ยใหญ่นะคะ
คราวนี้วันนี้เป็นวันสอบกลางภาค

แล้วก็ปิดปิดกุญแจที่ประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างนะคะ
คราวนี้คุณครูก็ขึ้นไปคุมสอบค่ะ

สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็เสียใจแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น

เราก็จะขอดูแลอย่างเต็มที่
แล้วก็สุดความสามารถของที่โรงเรียนจะทำได้ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นที่ท่านมาดูเหตุการณ์
ท่านก็กำชับนะครับว่าอย่างนี้จะเข้มข้นขึ้นนะ
ดูแลสระว่ายน้ำแล้วก็รั้วไหนจะทำ

ให้มันสูงเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กปีนเข้าไปนะครับ
ส่วนเรื่องการเยียวยาโรงเรียนก็รับปากว่าจะแก้ไข
ตามที่ได้รับการแนะนำแล้วก็จะช่วยเหลือเต็มที่ครับ